อันนี้ก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะเห็นข่าวข่าวนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
คือคุณผู้ชมใครที่รอตามข่าวโดยเฉพาะข่าวที่เป็นพ่อทำร้ายลูก
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามีให้ได้ติดตามกันด้วย
ใช่ ค่ะ แต่ว่า ก่อนอื่นเนี่ยมาดูอันนี้ก่อนค่ะแม่เอารูปหน้าโลงศพลูกมาขอความช่วยเหลือผ่านทาง เพจ ค่ะ
เพราะอะไรทำไมหมอเรียกค่าผ่าข้อเจ็ดพันแต่ว่าไม่มีตังค์
สุดท้ายไปไปมาเหน็บยาคลอดแต่ลูกคลอดออกมาได้สองวัน
ลูกก็เสียชีวิตค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางนางสาวพิษอาพรหรือว่าแอน
อายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยมาหาคุณเอกพบมาเลยขอความช่วยเหลือจากสายใหม่ต้องรอด
กรณีลูกคือลูกสาวน้องออร์แกนลืมตาดูโลกได้สองวันคุณผู้ชม
น้องต้องจากโลกนี้ไปแล้วคุณแอนเล่าให้ฟังนะว่าคุณแอนฝากคันที่โรงพยาบาลที่ประจวบ
อันนี้เป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม ทีนี้ ตอนที่ฝากครรภ์น่ะ
หมอก็ตรวจปกติเลยแล้วก็บอกว่าคุณแม่แม่มีโรคเบาหวานนะแม่มีโรคความดันนะแม่มีโรคโลหิตจาง
นะเนี่ยเพราะฉะนั้นระหว่างที่ตั้งคันเนี่ยแม่ต้องมาหาหมอตามนัดตลอดนะจนมาใกล้คลอด
คุณแอนเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วเวียนหัวปวดหัวอาเจียนก็กลัวว่าอาการที่ฉันเป็นเนี่ย
ฉันมีโรคประจำตัวเนี่ยฉันจะเป็นอันตรายไปถึงลูกไหม
ก็เลยปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่องการผ่าคลอด
หมอบอกว่าจริงทำได้แต่ว่าแม่ต้องฝากคันพิเศษนะคะ
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ เจ็ดพัน บาท
โหคุณแอนไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้ผ่าคลอดตอนนั้น
พอท้องครบสี่สิบสัปดาห์โอ้โหนี่คือท้องนานนะ
เพราะปกติสามสิบแปดก็คลอดได้แล้วใช่ไหมคะสามสิบแปดสัปดาห์
ทีนี้พอครบกำหนด สี่สิบ สัปดาห์ แพทย์ก็ให้ยาเหน็บเร่งคลอด สาม ครั้ง
ครั้งแรกกับครั้งสองปกติดีค่ะแต่พอครั้งสามหัวใจลูกเต้นช้าลง
หมอบอกว่ารกพันคอเด็กอันนี้ต้องรีบผ่าคลอดฉุกเฉินแล้ว
ปรากฏว่าพอผ่าคลอดออกมาลูกก็ขาดออกซิเจนนะคะ
ภาวะหยุดหายใจปอดก็ทำงานผิดปกติจากการสำลักขี้เทา

มันคือของเสียมันคืออุจจาระของเด็กที่ปนอยู่ในน้ำคร่ำนั่นแหละ
ทีนี้ก็เลยต้องรีบส่งตัวเด็กไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชบุรี
แต่สุดท้ายคลอดออกมา ยี่สิบสอง กันยา
กันยาน้องก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้มองว่านี่มันเกิดจากการรักษาที่ผิดพลาดหรือเปล่า
อยู่ดีให้เหน็บยาเร่งคลอดสามครั้งไม่ยอมผ่าคลอดให้
ปล่อยไว้จนลูกเนี่ยมีอาการผิดปกติแบบนี้ถึง
แล้วที่ผ่านมาจริงๆก็พยายามคุยกับทางโรงพยาบาลแล้วนะคุยกันอยู่สี่รอบไม่ได้รับการเยียวยาอะไรแล้วแพทย์เจ้าของไข้อะก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดจะฟ้องอะไม่ใช่ฟ้องตัวหมอนะ
ฟ้องไปที่องค์กรเลยโอ้โห
กลายเป็นว่าคุณแอนบอกว่ายังไงก็ต้องมาปรึกษาพี่เอกแล้วล่ะ
เอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ยแหละจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วศพลูกน้องออร์แกนวัยสองวันเนี่ยนะคะยังจะไม่เผา
กว่าจะได้รับความยุติธรรมค่ะ
หนูไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นหนูก็เลยคิดว่า
สงสัยไม่ได้กินข้าวแน่เลยลูกก็เลยไม่ได้ดิ้น
หนูก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรจนพี่เขามาตรวจ

ทางโรงพยาบาลเขาก็ให้เล่าเรื่องทุกอย่างนะคะ
ที่เกิดขึ้นให้ฟังหนูก็เล่าให้เขาฟังแบบนี้แหละค่ะ

หนูติดใจหมอคนนั้นคนเดียว

หนูรู้สึกแย่กับหมอเขามาก

สิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่มีรับคำขอโทษจากใครเลย

ยังไม่มีใครไปดูน้องเลย

แม่แอนให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไป
ทีนี้ฟังฝั่งคุณแม่ไปแล้วใช่ไหม

เราก็สอบถามจากรองผู้อำนวยการโรงพยาบาล

คุณหมอวิชัยศรีอุทารวงศ์
บอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแพทย์เจ้าของไข้ของคุณแอนแล้ว

ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ผ่าคลอดให้นะ

ทำตามกำหนดผ่าคลอดช่วงบ่าย
ถ้าเกิดว่ากรณีแม่ไม่สามารถคลอดเองได้
เพราะว่าช่วงเช้าหมอก็มีผ่าตัดเคสอื่น
ปรากฏว่าเด็กหัวใจเต้นช้าลง

จากการที่เด็กอาจจะไปกดทับสายรก
แล้วก็สำลักขี้เทาตอนที่อยู่ในท้องเนี่ยนะคะ

เหน็บสามครั้งยากระตุ้นคลอด
แล้วก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลเอง
ไม่ได้มีนโยบายฝากพิเศษ เจ็ดพัน บาท

ส่วนเรื่องเงินเยียวยาตอนนี้อยู่ระหว่าง
การยื่นเรื่องทำเอกสารอยู่นะคะ